มาถึงนาทีที่คุณผู้ชมรอคอยแล้วนะคะไปกันที่ราชมังคลากีฬาสถาน
ซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่าคนแน่นเต็มเลยนะคะ ผู้สื่อข่าวของเราพร้อมแล้วที่จะ ฮะ
รายงานบรรยากาศการฝึกซ้อมนะคะ รายงานสดจากสนามราชมังคลากีฬาสถาน
โดยคุณธนรัฐเฟื่องฤทัยกุลค่ะ เชิญค่ะ เชิญครับ เชิญครับ
เป็นการเรียกน้ำย่อยนะครับก่อนที่แมทประวัติศาสตร์ศึกแดงเดือด
ที่จะจัดแข่งขันที่ประเทศไทยในวันพรุ่งนี้จะเปิดฉากขึ้นนะครับ
โดยวันนี้เป็นการฝึกซ้อมแบบ Official Training นะครับคิวแรกในวันนี้
ด้านหลังที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้คือบรรยากาศสดจากสนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับ
จะมีฝนตกลงมานะครับแต่ว่าฟ้าฝนเป็นใจหยุดตกก่อนนะครับ
แล้วก็สภาพอากาศตอนนี้ถือว่าแจ่มใสเลยทีเดียวนะครับ
นี่คือภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่กันแบบสดสดเลยนะครับ
บรรดาแข้งปีศาจแดงลงซ้อมนะครับก็นำโดยทาง ลุคชอนะครับ
แบ็กซ้ายคนเก่งของพวกเขา รวมทั้งแกนหลักอย่างทาง
บูโดแฟนาเดสนะครับเฟส รวมถึงกองหน้าตัวความหวังอย่าง
มาคัส แรชฟอร์ดนะครับก็ถือว่าเป็นสัญญาณเริ่มต้นของแมทประวัติศาสตร์
จะจัดแข่งขันในวันพรุ่งนี้แล้วนะครับโดยวันนี้เป็นวันที่เปิดให้แฟนบอล
เข้ามาชมการฝึกซ้อมนะครับสำหรับผู้ที่ถือบัตรราคา สองหมื่น บาท
แล้วก็สองหมื่นห้าพันบาทนะครับมีแฟนบอลทั้งสองทีมเดินทางมาเพื่อชมการฝึกซ้อม
กันอย่างคึกคักเลยทีเดียวนะครับทันทีที่ประตูเปิดให้เข้าชมตั้งแต่เวลาสิบห้านาฬิกา
ยี่สิบ นาทีนั้นแฟนบอลปีศาจแดงกับแฟนบอลหงแดงต่างพากันวิ่งเพื่อเข้าไปรอคอยที่จะได้เห็นนักเตะทีมรักของพวกเขาลงฝึกซ้อมนะครับ
ซึ่งก่อนการฝึกซ้อมทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้จัดแถลงข่าวความพร้อม
แข่งขันกับหงแดงไม่ไหวแล้ว นี่เป็นเกมแรกของเขาแล้วก็ต้องการเอาชนะลิเวอร์พูลให้ได้ แม้ว่าปีศาจแดงจะมีเวลา
เป็นเหตุผลทางส่วนตัวไม่ใช่ปัญหาแต่อย่างใดนะครับมีแผนรับรองเอาไว้แล้ว
ส่วนเรื่องของบัตรเข้าชมการแข่งขันนะครับที่ปรากฏตามในโซเชียลนะครับ
มีการจำหน่ายลดราคาถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทางผู้นำบัตรมาจำหน่ายก็เปิดเผยกับทีมข่าวกีฬาไทยรัฐนะครับว่า
ไม่กังวลแม้จะมีกระแสดราม่าเพราะว่าเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมที่องค์กรนั้นเป็นผู้สนับสนุนหลักในการแข่งขันรายการนี้นะครับ
รวมทั้งต้องการให้แฟนบอลทั้งสองทีมได้มีส่วนร่วมอย่างทั่วถึงแล้วก็การจำหน่ายนั้นจะจำกัดโควต้าจำนวนหนึ่งคน
แล้วก็จำหน่ายเพียงสองใบต่อหนึ่งคนเท่านั้นครับไปฟังเสียงครับ
ได้ด้วย
คิวต่อไปก็คือคิวของทางหงแดงลิเวอร์พูลนะครับ
ลงฝึกซ้อมในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
ก็ถือว่าเป็นความคุ้มค่าของแฟนฟุตบอลชาวไทยนะครับ
ที่จะได้เห็นยอดทีมจากกรอังกฤษลงฝึกซ้อมที่ดินแดนสยามแห่งนี้นะครับ
ธนรัฐเฟื่องไทยกุลทีมข่าวกีฬาไทยรัฐทีวีรายงานสดจากสนามราชมังคลากีฬาสถานครับ